คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้แล้วออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดสุดท้ายของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อ๋องวดนี้ออกสามสิบธันวา
ใช่ค่ะก็สามสิบเอ็ดหนึ่งก็วันหยุดหยุดท่องเที่ยวพักผ่อนกันไป
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะคะ
ขอโชคขอลาบกันหรือยังคะยังพอมีเวลาค่ะครับถ้ายังเดี๋ยวเราแนะนำนะคะ
ว่าคนส่วนใหญ่เขาไปขอโชคขอลาบกันที่ไหนนะคะไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณค่ะ
ตั้งอยู่ที่ถนนวงแหวนตะวันตกสายปฐุมธานีบางปะอิน
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ คนไปกันเยอะนะคะ ครับ
ก็นักเสียงโชคไปขอโชคขอลาบกันเนี่ยค่ะแล้วก็ถือว่าไปทำบุญส่งท้ายปีด้วย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ทั้งวันคนก็ไปกันเยอะมาก
ไปกราบไหว้พ่อปู่ฤษีพรหมเมธและกุมารทองเจ้าสัวเหงนำน้ำแดงขนมของเล่นเสื้อผ้าเด็ก
มาถวายกุมารทองจุดที่ทุกคนสนใจที่ไปที่นี่แล้วไม่พลาดแน่ก็คือส่องดูอ่างน้ำมนต์นะคะ
ก็จะมีน้ำตาเทียนปรากฏเป็นตัวเลขต่างลอยอยู่เป็นประจำแหละทุกงวด
ก็ไปลองดูว่าใครจะมองเห็นเป็นเลขอะไรนะคะหลังจากมีพิธีจรดตัวเลขพิธีโบราณ
ชาวบ้านก็เลยไปขอส่องดูกันหน่อยแต่ชาวบ้านบอกว่าแต่ละคนบางทีเขามองเห็นเป็นคนละเลขอะนะ
อ่างน้ำมนต์เดียวกันเห็นเป็นคนละเลขกันแล้วแต่ดวง
อ๋อก็ธรรมดา ใช่
เราไปอีกที่หนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ ที่อ่างทองนะฮะ ที่ศาลเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
อยู่ที่โคนต้นโพออาถรรพ์นะครับแห่งพุทธสถานวัดแจ้งอำเภอชายโย
นี่เป็นภาพค่ำเมื่อวานนี้นี่เข้าไปตอนค่ำกันเลยนะ
ไปร่วมพิธีเข้าทรงไปขอโชคลาภจากแม่เกล็ดแก้วนะครับ
ชาวบ้านบอกไม่กลัวนะฮะไปค่ำมืดก็ไม่เป็นไร
เพราะไปกันหลายคนเอาเครื่องเส้นไหว้ไปไหว้ร่างทรง
แล้วร่างทรงก็ประทับร่าง จากนั้นมีพิธีหยดน้ำตาเทียนลงขันน้ำมนต์
ชาวบ้านเขาก็มาดูกัน ว่าเอ๊ะหยดลงมาจะเป็นตัวอักษรอะไร
ชาวบ้านบอกตัวอักษรไม่เอาขอเป็นตัวเลขได้ไหม
ก็ดูกันไปนะครับแต่บรรยากาศก็ ชวนขนหัวลุกไม่น้อยนะฮะที่เนี่ย
ตอนกลางคืนก็น่ากลัวแหละ โอ้โหเรื่องเล่าขานเขามีนานฮะ
ต้นโพต้นนี้เมื่อก่อนเคยอยู่ในพื้นที่วัดวัดย้ายไป
ต้นโพเหลืออยู่จะสร้างถนนตัดผ่านตัดต้นโพไม่ได้ ใช่
คนงานมีอันเป็นไปหมดนะครับมีคนเห็นเด็กตัวเล็กออกมาวิ่งเล่น
มีงงมีงูเยอะแยะไปหมดนะฮะแถวนี้ว่ากันว่าเป็นสุสานฝังทารก
อะไรแบบนี้นะครับนี่ ส่วนบรรยากาศที่สวนสาธารณะริมน้ำพุง
อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครค่ะนี่ค่ะตลอดทั้งวันคึกคักนะคะ
นักท่องเที่ยวชาวบ้านไปไหว้ขอโชคขอลาบจากพญาเต่างอย

ชาวบ้านสายบุญก็ไปทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี
พญาเต่างอยพระธาตุเตางอยที่ก่อสร้างสะพานเฉลิมพระเกียรติ

พ่อค้าแม่ค้าไปขายกันเยอะมากมีเป็นร้อยร้อยแผง นางนัทยายศคันโทนพกุลแม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่า
นักเสี่ยงโชคมาขอโชคขอลาบเป็นหมื่นคนค่ะ
เลขดังงวดนี้ขายดีเกลี้ยงแล้วทุกแผงเขาก็จะซื้อเลขพศไงคะ
พศเก่าปีนี้ปีหน้าพศใหม่
ทั้งพศทั้งคศใช่คริสตศักราชอะไรอย่างนี้เขาซื้อหมด
อะไรที่ตีเป็นเลขได้อะครับเลขดังหลายเลขค่ะเดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกัน

ไปกันต่อครับไปสุพรรณบุรีนี่ครับท่านผู้ชมครับ
มีชาวบ้านไปไหว้แม่นางไม้ที่บ้านของนายรุ่งโรธเพชรคงทอง
ในพื้นที่ตำบลหนองบ่ออำเภอสองพี่น้องกันเยอะแยะไปหมดเลย
นายรุ่งโรธเขาเป็นช่างไม้นะฮะท่านผู้ชมเคยได้ยินข่าวใช่ไหมครับ
ไม่กี่วันที่ผ่านมามีโรงเรียนมาจ้างให้ทำโต๊ะอาหารให้กับเด็กนักเรียน
เอาแผ่นไม้สักมาให้ทำแล้วทีนี้มันมีไม้แผ่นหนึ่ง
ที่มีรูปลายไม้ลักษณะเหมือนใบหน้าผู้หญิง
แล้ว นายรุ่งโรธเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็นอนฝันเห็นผู้หญิงสาวแต่งชุดไทยโบราณ
มาบอกว่าให้เอาโต๊ะนี้ไปไว้ที่ต้นมะขามหน้าบ้านหน่อย
เขาเป็นแม่นางไม้มาเข้าฝันไปดูลายไม้ที่โต๊ะโอ้โหหน้าเหมือนผู้หญิงเลย

ชาวบ้านพอรู้ข่าวก็มากันเต็มไปหมดฮะ พอ ตั้งสงตั้งศาลอะไรเสร็จก็มากันเยอะแยะไปหมด
มาดูตัวโล่งตัวเลขนะครับพี่รุ่งโรธเขาบอกว่าเขาก็จำอะไรมากไม่ได้
รู้แค่ว่าทางโรงเรียนเนี่ย สั่งให้ทำโต๊ะให้กับ โรงเรียนเนี่ยให้เด็กนักเรียนกินข้าวกลางวันเนี่ยสิบเจ็ดตัว

ความกว้างของแผ่นไม้แต่ละแผ่นก็กว้างหกสิบเซนติเมตรยาวหนึ่งหนึ่งแปด เซนติเมตร ค่ะ
บ้านก็เลขที่หกหมู่ห้าซอยสามค่ะ

พี่รุ่งโรจน์ ผมว่ามันต้องมันต้องถูกลอตเตอรี่สักเลขแหละ ครับ
ยังอยู่ที่สุพรรณบุรีอยากจะพาไปอีกที่หนึ่งค่ะ
ที่วัดอุทุมพระรามวัดไผ่แขกที่อำเภอเมืองนะคะ
คักเป็นประจำทุกครั้งที่ใกล้ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ก็ไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
ขุนช้างมหาเศรษฐีก็จะต้องไปกระซิบข้างหูพ่อขุนช้าง

มันหาย ใช่อันใหญ่ไม่หายละ หายบ่อย ใช่
นี่แล้วก็อ่างนี้ค่ะอ่างน้ำมนต์เหมือนกันสองน้ำตาเทียนนะคะ
ส่องเลขที่ต้นตะเคียนสารแม่ตะเคียนทองสบายทิพย์อายุหลายร้อยปี
เอาแป้งไปโรยถูหาเลขตามความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับ ไปอุดรธานีหน่อยนะครับที่นี่คนก็ไปเยอะทุกวันนะครับ
คุณผู้ชมครับยิ่งส่งท้ายปีแบบนี้ยิ่งไปทำบุญกันเยอะ

ไปที่เกาะคำชโนธวังนาคินเพื่อไปกราบไหว้ขอพร
ก็อยู่ที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงนะฮะคือวันนี้รถติดเลยอะติดแบบติดหนาแน่นยาวหลายกิโลเมตรมากกว่าวันปกติทุกวันเลยนะครับ
แล้วต้องต่อคิวกันเข้าไปกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่านะครับเพื่อจะขอโชคขอลาบขอพรในช่วงปีใหม่
ส่วนที่บริเวณหน้าเกาะคำชโนธนะฮะก็มีผู้ไปร่วมพิธีเปิดทรัพย์รับโชคไปแก้บน จุดที่ทุกคนไปแล้วต้องไม่พลาดจะต้องไปนะฮะ
คือนี่ฮะขันน้ำมนต์ที่พ่อจ้ำใช้ทำพิธีหยดน้ำตาเทียน นี่เขาก็ไปดูกันว่าน้ำตาเทียนสีอะไร ค่ะ
บางที่ก็สีขาวบางที่ก็สีเหลือง เขาไม่ได้ดูสีไหม
บ้านในพื้นที่คำผักแพ้วที่ตำบลหนอนโฮมหนอนหอมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะไปขอโชคขอลาบต้นกล้วยต้นนี้ค่ะเขาบอกว่าแปลก ออกปลีคล้ายเศียรพญานาค ทำไมฮะ อ๋อ
ต้นกล้วยนี้อยู่ในบ้านนะคะของนายหลักชัยหานมนตรีค่ะ
เจ้าของบ้านบอกว่าปลูกต้นกล้วยเป็นต้นกล้วยหอมต้นนี้นานแล้ว

มาเห็นความแปลกของปลีกล้วยก็เลยบอกชาวบ้านบอกเพื่อนบ้านว่าเออแปลกเนอะลองมาดูกันหน่อยซิเลยมากันเต็มเลยค่ะ ก็มาขอโชคขอลาบไปส่องดูไปส่องทะเบียนรถเจ้าของบ้าน ไม่ได้ส่องแค่ต้นกล้วย ทะเบียนรถจักรยานยนต์รถยนต์ของเจ้าของบ้าน บ้านเลขที่ของเจ้าขครับ อ๋อเหรอ อ่า ครับ อืมองบ้าน อะไรที่อยู่ที่บ้านเนี้ยเขาไปดูตัวเลขกันหมดเลยค่ะ อ๋อนี่เหมือนเหมือนเศียรพญานาค
ว่าเหมือนเซียนพญานาคไหมเนี่ยฮะเป็นหน่อที่ออกมาหน่อเล็กเล็กเนี่ยครับ
เจ้าของร้านบอกว่าเปิดร้านขายต้นไม้ก็ขายทุกชนิดแล้วครับ
ขายมาสามปีแล้วต้นหมากเหลืองปลูกไว้ขายขายต้นละร้อยห้าสิบบาท
เดือนที่แล้วมันมีหน่ออ่อน แทงหน่อแตกออกมาคล้ายกับเสียญพญานาค
ก็เลยเอามาตั้งไว้หน้าร้าน เผื่อลูกค้ามาจะได้ขอโชคขอลาบ
ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับแต่ถ้าเจ้าของร้านเองเนี่ย
ต้นหมากเหลืองต้นนี้ที่มีหน่อคล้ายพญานาคนะฮะคล้ายเสียญพญานาค
เขาถูกรางวัลเลขท้ายมาแล้วสามครั้งด้วยกัน

ที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะไปขอเลขขอโชคขอลาบ
แต่ไม่ได้ไปขอที่ต้นมะม่วงไปขอที่ต้นกล้วย
แต่เป็นโคนต้นกล้วยที่ถูกตัดเหลือแต่ต่อ

เขามีหัวปลีมีกล้วยโผล่ออกมาจากลำต้นที่ถูกตัดเหลือแต่ต่อ
แล้วมันคล้ายกับดอกบัวที่กำลังบาน

เขาบอกว่าแปลกมากสูงจากพื้นดินมาสักประมาณห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
นางสาวนัฐกาลศรีฟองอายุสี่สิบเจ้าของบ้าน
บอกว่ากล้วยที่โผล่ออกมานับได้ทั้งหมดสี่หวี
นี่นะคะหวีละสิบสี่ลูก
ก็เลยเอาแป้งไปโรยอย่างที่เห็น
แล้วก็ไปลูบ
คือปกติถ้าตัดโคนไปอย่างนี้บางทีมันก็แทงหน่อมาได้อีก
แต่แทงหน่อมามันกลายเป็นปลีอย่างนี้เลย

แล้วก็เขาก็เลยนับเอาว่ามีกี่ลูกกี่หวียังไงบ้างครับ
เอาไปกำแพงเพชรหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่วัดหนองจอกพัฒนารามที่อำเภอคลองขลุงนี่ฮะ
มีการจัดงานผูกพัทธศรีมาปิดทองฝั่งลูกนิมิตร
โบสถกลางน้ำแห่งเดียวในจังหวัดเลยนะครับ
มีการรำบวงสวงบูชาพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาด้วย
ชาวบ้านได้อัญเชิญองค์จำลองพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
มาจากคำชโนธนะฮะที่อุดรมาสร้างสารไว้ที่นี่
เพื่อเอาไว้ไหว้ขอพรขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
แล้วก็มีนี่ฮะเสี่ยงเซ็มซีเพื่อขอโชคขอลาบนะครับ
ก็แล้วแต่ว่าใครจะเสี่ยงได้หมายเลขอะไร
ก็ไปดูกันว่าใบทำนายเขาทำนายว่ายังไง นะคะ
ถ้าทำนายแล้วไม่ดีเนี่ยส่วนมากก็จะไม่เอากลับบ้าน
ใช่อาจจะเผาทิ้งไปอะไรแบบนี้ถ้าดีก็เก็บ
วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะคนเยอะเลยค่ะ
ไหว้ขอพรหลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
สูงกว่าสามสิบเมตรนะคะนางสาวชัชนนคิมอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีใต้บอกว่าวันนี้มาขอโชคขอลาบ
ปิดทององค์หลวงพ่อสมหวังเสี่ยงเซ็มซีแล้วก็หาเลขด้วย
งวดที่แล้วเขาถูกรางวัลที่ห้าค่ะมาที่นี่ค่ะ
ก็เลยมาอีกทีนึงเผื่องวดนี้จะถูกอีกนะคะ
ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าแต่ละสถานที่ที่มีผู้คนไปกันเยอะแยะอยู่ตลอดเนี่ยนะฮะ
ก็มีทั้งคนถูกและคนไม่ถูก
ใช่ค่ะบางคนเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปขอเลขก็ไปทำบุญเหมือนกัน
ส่งท้ายปีด้วยอะไรด้วย แล้วผมเชื่อว่าคนไม่ถูกเนี่ยเยอะกว่าแน่